เอามาอัปเดตเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมที่อุบลราชธานีกันหน่อย
ตอนนี้เขาบอกว่าสถานการณ์หลายพื้นที่เริ่มที่จะคลี่คลายลงนะคะ
เพราะว่าระดับน้ำค่อนข้างที่จะลดลงต่อเนื่อง
ถนนสถิตนิมานการที่ตอนก่อนหน้านี้ถูกน้ำท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตร
ตอนนี้สามารถกลับมาเปิดการจราจรได้ตามปกติแล้วเหมือนกันนะคะ
สถานการณ์แม่น้ำมูลในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี
ตอนนี้ถือว่าระดับน้ำเนี่ยลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะ
หลังจากหลายพื้นที่สถานการณ์เริ่มคลี่คลาย
วันนี้นะคะเจ้าหน้าที่เปิดการจราจรที่ถนนสถิตนิมานการ
เส้นทางเชื่อมระหว่างเทศบาลเมืองวารินชำราบ
และเทศบาลนครอุบลราชธานีค่ะ
เพื่อให้รถยนต์และก็รถจักรยานยนต์สามารถที่จะสัญจรได้
ขณะที่ทางจังหวัดมีการสนที่กำลังร่วมกับทหารตำรวจและกรมทางหลวงนะคะ
วางแท่นแบรี่แล้วก็ถุงกระสอบทราย
บล็อกน้ำเพื่อไม่ให้ไหลเข้ามาท่วมเพิ่มค่ะ
ส่วนท่อซิ่งพญานาคที่ได้รับความอนุเคราะห์จากจังหวัดนครปฐม
ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีเนี่ยแหละค่ะสูบน้ำกันใหญ่เลยนะคะ
ตอนนี้ก็สูบน้ำกู้ถนนอุบลวารินตลอดทั้งคืนที่ผ่านมา
ก็สามารถที่จะสูบจนสำเร็จสามารถเปิดการจราจรได้เช่นเดียวกัน
ในพื้นที่ประสบอุทธกภัยที่มีแต่ความทุกข์ความเดือดร้อนเนี่ย
ก็ยังมีเรื่องราวดีๆนะคะคุณมนฤดี ค่ะ
เพจข่าวนกกระจอกเนี่ยเขาโพสต์คลิปความประทับใจ
หลังจากที่ในบินบรือฤทธิ์พบกับเด็กหญิงสุภัสราเข็มนางรองหรือน้องพิมวัยสิบปี
มาทำไมมาพร้อมกับเงินออมที่ออมไว้ในกระติกน้ำค่ะ
เป็นเงินรวมทั้งสิ้น สามร้อยยี่สิบเอ็ด บาท เพื่อมาร่วมบริจาคช่วยน้ำท่วมกับพี่บินด้วย
ก็สร้างความประทับใจให้กับพี่บินเป็นอย่างมากนะคะ
น้องพิมเนี่ยบอกว่าได้เงินไปโรงเรียนวันละสี่สิบบาท
หลายเดือนเข้าก็นำไปฝากธนาคาร
ช่วงนี้ที่บ้านในชุมชนบ้านกุฎปลาขาวอำเภอวารินชำราบถูกน้ำท่วม
ไม่จำเป็นต้องใช้เงินซื้อข้าวกิน
เพราะได้รับข้าวแจกจากโรงทานเกือบทุกมื้อดูน้ำใจน้องเขาสิ

ก็เลยอยากนำเงินที่เก็บสะสมไว้เนี่ยมาช่วยน้ำท่วม
ซึ่งน้องพิมยังฝากบอกขอบคุณพี่บินด้วยนะคะ
ที่ไม่ทิ้งชาวบ้านนะคะที่อุบลราชธานี
ส่วนประเด็นเรื่องที่มีสาวอายุ สิบสี่
ที่มีการปลอมบัญชีบริจาคเข้าบัญชีของคุณบินบรือฤทธิ์ก่อนหน้านี้
และต่อมาพบว่าคนที่ปลอมบัญชีอายุแค่สิบสี่ปีเองนะคะ
แล้วเอาเบอร์บัญชีพี่สาวมาแปะเอาไว้
ผู้ปลอมบัญชีคนนี้เนี่ยเขาเดินทางไปพบบินที่จังหวัดอุบลราชธานีด้วยนะล่าสุด

เขาบอกว่าตั้งแต่แรกที่ทำรูปปลอมขึ้นมาเพื่อรับบริจาค

แม้ว่าจะมีการแชร์ในกลุ่มต่างๆและโพสต์ลงโลกโซเชียล

แต่ซายเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าของบัญชีเขาเป็นลูกพี่ลูกน้อง

เพื่อให้เรื่องมันจบไปตอนแรกนะคะว่าซายเป็นคนทำ

โดยเขาบอกว่าแค่แปะเลขบัญชีแล้วก็โพสต์เล่น
ไม่ได้หวังเงินแต่ลบออกไม่ทันค่ะ
ก็ต้องขอโทษจริงไม่ได้ตั้งใจนะคะ
อยากขอโทษทั้งชาวอุบลขอโทษพี่บินด้วย
แม้ว่าจะได้คุยขอโทษกับพี่บินแล้วแต่ก็ยังเสียใจในสิ่งที่เกิดขึ้น
รับว่านี่เป็นบทเรียนที่ดี
หลังจากนี้จะไม่ทำเรื่องแบบนี้อีกแล้ว
และฝากเตือนว่าใครคิดจะทำแบบนี้นะคะ
มันมีผลกระทบวงกว้างนะ
โพสต์แค่แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ลบเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอก

นายบินบอกว่าตัวเองก็ไม่แน่ใจว่าที่น้องเบสเขาพูดเนี่ยจริงหรือเปล่า
ในใจลึกฟังแล้วก็ยังไม่ค่อยเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์
มันไม่น่าจะเป็นการทำแค่เล่น
เพราะถ้ามียอดเงินโอนสูงถึงเป็นแสน
น้องจะเอามาคืนไหมอันนี้คุณบินเขาตั้งคำถามนะคะ
แต่ในเมื่อน้องทำผิดแล้วออกมารับผิดกับเนื้อกับตัว
และเป็นกระบอกเสียงว่าทำแบบนี้มันไม่ดีเป็นบาป
อะก็ถือว่าให้อภัยกันนะคะตอนนี้ก็ไม่ได้โกรธน้องเบสแล้ว
ส่วนนายกรัฐมนตรีก็อยู่ที่อุบลราชธานีด้วยเหมือนกัน

แล้วก็ไปให้กำลังใจพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยอยู่ตอนนี้ด้วยเนี่ยนะคะ
นายกรัฐมนตรีบอกว่าความทุกข์ของพี่น้องประชาชนก็คือความทุกข์ของผม